ต่อกันที่เราเจ็ดคนกันบ้างไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนพูดแบบนี้เจ็ดรุมหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วคือเจ็ดโจนี่นะไปรุมเขาเนี่ยแฟนเขากำลังตั้งท้องอยู่ด้วย
กอดบอกว่าอย่าทำอะไรแฟนฉันแต่บอกเลยว่างานนี้ไม่มีฟังสหบาทากันนัวเลยค่ะ

แต่คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะกลุ่มวัยรุ่นอะ
ไม่มีใครหยุดเลยคุณผู้ชมค่ะฟังแล้วแบบเสียงกรีด

ตามภาพคือเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด
คุณผู้ชมเป็นกลุ่มวัยรุ่นจำนวนเจ็ดคนนะคะ
ตามภาพเลยอาวุธครบมือ
ยกพวกไปรุมทำร้ายโอ้โหแมนเหลือเกินเจ็ดต่อหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
คือผู้ชายคนนี้เขานั่งอยู่กับแฟนสาวนะ

เขาท้องอยู่เขาตะโกนแล้วตะโกนอีก
พี่อย่าทำพี่อย่าทำหนูท้องอยู่
ถูกต้องเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเขายกมือไหว้แบบ

แล้วเขาก็กอดปกป้องผู้บาดเจ็บคือกอดแฟนเอาไว้นะคะ
แล้วก็ตะโกนขอร้องกลุ่มผู้ก่อเหตุ
อย่าทำอย่าทำหนูท้องอยู่
แต่มีใครฟังเธอไหมไม่ฟังค่ะ
หน่ำรุมทำร้ายทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็แฟนสาวไม่ยั้งเลย

พยายามดึงเธอด้วยนะเนี่ยไม่รู้โดนอะไรไปบ้างนะคุณผู้ชมนะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ซอยวัดศรีวารีน้อยค่ะ
ที่บางเสาทงสมุทรประการนี่เอง
ตุลาคมที่ผ่านมาคุณดูโอ้โหตีไม่ยั้งเลยนะฮะ
สาเหตุเนี่ยคาดว่าน่าจะมาจากความขัดแย้งในการขายใบกระท่อมค่ะ
ทางด้านชาวเน็ตดูคลิปแล้วไม่แม้แต่ชาวเน็ตนะ

เสียงกรีดร้องเธอมันบีบหัวใจเหลือเกิน

คนก็แสดงความเห็นกันเยอะเลยค่ะแน่นอน
รถทัวร์มาลงรุมด่าเลยนะคะ
บอกว่าไอ้พวกกลุ่มผู้ก่อเหตุนี่นะคะโอ้โหร้ายกาดกันมาก
ขนาดคนท้องร้องขอชีวิตแล้วก็ยังไม่เว้น
อยากจะให้ตำรวจจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีเพื่อลงโทษอย่างหนักนะคะ

แต่คุณรุมแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ
ต่อให้กลุ่มผู้ก่อเหตุจะเป็นเยาวชนก็ตาม
เพราะว่าถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อุกอาจมากคุณ
เบื้องต้นตามที่ตรวจสอบข้อมูลน่าจะขัดแย้งกัน

ตอนที่ตัวหญิงสาวเธอบอกหนูท้องอยู่
มีหนึ่งในผู้ก่อเหตุพูดด้วยนะบอกว่าท้องจริงหรือเปล่า
คือเขาไม่เชื่อว่าผู้หญิงท้อง
แล้วถ้าเกิดผู้หญิงไม่ได้กอดผู้ชายเอาไว้น่าจะน่วมแน่

เดี๋ยวก็ต้องรอดูแล้วค่ะตำรวจจะต้องตามตัวมาพูดคุยกันนะ
มันมีปัญหาอะไรก็ต้องตีกันขนาดนี้